อันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะออกมาเฉลยแล้วนะคะ
สำหรับครอบครัวนี้ค่ะของพี่บีมกวีนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
กับภรรยาเขาพี่ออยนั่นเอง

ล่าสุดเนี่ยมีโมเมนต์นะคะน่ารักเกิดขึ้นเมื่อ
ทางเพจนะคะแฟนเพจเนี่ยคุณบีมกวีนะก็ได้โพสต์คลิปภรรยาแล้วก็ลูกชาย
น้องพีเนี่ยพูดคุยกันค่ะบอกเลยว่าน่ารักมาก
มีการแบบหอมแก้มกันด้วยนะรวมถึงหอมน้องแฝดในท้องคุณแม่ด้วย
คลิปทางคุณแม่ค่ะแม่เนี่ยถามน้องพีที่เป็นผู้หญิงนะหรือว่าผู้ชาย
น้องพีเนี่ยบอกว่าเป็นผู้ชายนอกจากนี้ค่ะทางคุณพ่อถามว่ารู้จักเหรอ
ผู้ชายหรือผู้หญิงอะแบบประมาณว่ารู้จักหรือผู้ชายผู้หญิงมันต่างกันยังไง

น้องทีเนี่ยไม่ยอมตอบค่ะเดินเล่นอย่างเดียวเออนะคะเดี๋ยวไปชมคลิปกันนิดนึงละกันค่ะ

พี่ทีรู้จักผู้หญิงกับผู้ชายไหมลูก

ได้อะ ถามแม่นะ

พ่อพ่อพ่อพ่อเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย น่ารัก

บอกเลยเป็นครอบครัวที่แบบน่ารักมากจริงนะคะตอนนี้น้องพีน้องทีนะคะเรียกว่าเป็นขวัญใจของแฟนเรียบร้อยแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรานะติดต่อไปที่พี่บีมกวีแล้วนะ
ตั้งใจเลยจะถามเรื่องเพศเพศนี่แหละค่ะ
โดยฉันบอกว่าให้รอสี่เดือนก่อนแล้วกัน
เพราะภรรยาเนี่ยพี่ออยเนี่ยพี่ออยเนี่ยสวยเนี่ยเขาห้ามพูด
ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
ท้องแรกแฝดผู้ชายท้องที่สองก็ต้องแฝดผู้หญิงแล้วป่ะ

แต่ว่าแม่ออยเนี่ยน่าจะได้แฝดผู้หญิงแหละน่าจะได้ลูกสาวมาเพิ่มนะคะ
แต่ถ้าแฝดชายก็จะเหมือนละครแบบที่ว่ามีพระเอกสี่คนน่ะ

แต่ฉันแก่แล้วคุณผู้ชมทำไงอะ